เจ้าของรถคันหนึ่งกำลังขับรถไป
เพื่อจะรอเลี้ยวขวาหรือไม่ก็กลับรถ
โอ้โหเธอเจอกับภาพของอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
เพราะว่ามีรถอีกคันหนึ่งมันมาจากเลนสวน
และพุ่งมาใส่เกือบจะโดนรถเธอแล้ว
คือทะลุกระจกออกมาด้วยคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้นะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปอุบัติเหตุสุดระทึกนะครับ
บันทึกเหตุการณ์ไว้โดยกล้องหน้ารถของคันหนึ่ง
ที่มีผู้หญิงน่าจะเป็นคนขับและผู้โดยสารด้วย
เพราะในรถคันนี้โอ้โหเสียงผู้หญิงร้องระทึกเลยด้วยความตกใจนะครับ
ขณะที่รอสัญญาณไฟจราจรแต่จู่ก็มีรถสีบรอนเงินที่กระโปรงหน้าสีดำเนี่ย
พุ่งสวนเลนแล้วเข้ามาชนรถของเธออย่างจังนะครับ
แต่ว่าตอนนี้คือมันดูไม่ออกว่ามาชนรถของเธอ
หรือว่ามาชนขอบปูนเกาะกลางถนน

คือภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยถ้ารถของเธอโดนชนมันต้องสั่นใช่ไหมครับ
ก็เลยคาดว่ารถคันนี้มันน่าจะพุ่งมาชนขอบปูนเกาะกลางถนนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ กันยายน
บริเวณแยกทางเข้าสำนักงานเทศบาลนครอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
เจ้าของคลิปซึ่งเป็นผู้หญิงในรถเขาบอกว่าปลอดภัยโชคดีมาก
สงสัยเพิ่งจะไปทำบุญมาก็เลยรอดปลอดภัยอย่างปฏิหารนะครับ

เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน

แต่เหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคนนะครับ
ก็ทางด้านของรถสีบรอนกระโปรงสีดำเนี่ย
กระโปรงหน้าสีดำถามว่าคนในรถเป็นยังไงบ้าง
เพราะเท่าที่เราเห็นนะเราเห็นมีคนที่เป็นคนโดยสารเนี่ย
ทะลุกระจกออกมาเลยนะคุณนะคือในรถคันนั้นมีผู้ชายเป็นคนขับรถ
มีแฟนเขาเป็นผู้หญิงนั่งอยู่เคียงข้าง ปรากฏว่ารถเขาตอนแรกก็ขับมาดีๆแหละครับ แล้วก็ถูกรถ มาสด้า สอง สีฟ้าน้ำทะเลเนี่ยขับมาปาดหน้าเหมือนกัน
ทำให้รถของเขาเสียหลักเหมือนกัน
และเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อย
และมีอาการคอเคล็ดเพราะเขาคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ด้วย

สะโพกร้าวนะฮะอย่างที่เห็นน่าจะเป็นฝั่งคนนั่งหรือว่าแฟนสาวเนี่ยที่เหมือนทะลุกระจกออกมาด้วยนะครับค่ะ
ส่วนคู่กรณีอย่างรถมัดด้าสองสีฟ้าน้ำทะเลที่ขับมาปาดหน้าเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขอให้ตำรวจติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
เพื่อที่จะหารถต้องสงสัยนี้เพื่อมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ด้วยนะครับ